ไฟไหม้เรือคุณผู้ชมไฟไหม้เรือที่พระนครศรีอยุธยาครับ
จอดอยู่เทียบท่าแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ นะฮะคุณผู้ชมโอ้โห ค่ะ
ไหม้แรง วอดทั้งลำเลย

นะฮะรู้หรือเปล่า
ระวังนะครับลงอยู่มุนระวังนะ
หมดแล้ว หมดทั้งลำเลยคุณผู้ชม นี่คือไฟไหม้เรือที่ โอ้โห
จอดเทียบท่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับมันเริ่มไหม้ตั้งแต่คานเรือลงมา

ดับเพลิงมาก่อนเลยจากเทศบาลพระนครศรีอยุธยาและจากอบตใกล้เคียงระดมกันมา
ฉีดน้ำใส่เรือกระแชงนะครับไฟไหม้แรงนะครับไฟโหมลุกทั้งลำแล้วล่ะ
แล้วลามไปติดเรือเหล็กด้วยซึ่งเทียบท่าอยู่ใกล้
เป็นอีกลำนึงนะแล้วก็ถูกไฟไหม้ไปบางส่วนด้วย
แล้วก็ลามไปติดต้นไสด้วยที่เขาส่องไฟกันเมื่อกี้
ระหว่างเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับไฟนะครับก็เกิดระเบิดขึ้นบึ้ม
ครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่ต้องรีบแกะนะครับ
เชือกที่ผูกเรือแล้วก็ดันเรือออกจากฝั่ง
คือไปลอยลำอยู่กลางแม่น้ำก่อนไม่ให้ไฟมันลามไปติดไง
นะครับแล้วก็ส่งเรือดับเพลิงไปฉีดฉีดฉีดฉีดฉีดน้ำ
นะครับฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาโอ้โหตั้งสองชั่วโมงลองลองคิดดู
จึงสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้เรือกระแชงหมดครับ
หมดทั้งลำเรือเหล็กและเสียหายบางส่วน
นายชายารุ่งโรจน์อายุห้าสิบเก้ากัปตันเรือกระแชงเล่าบอกว่า
เรือกระแชงลำนี้เนี่ยเป็นเรือต่อใหม่เพิ่งจะต่อเสร็จไม่นานเลย
เพิ่งจะทดลองขับไปสองครั้งก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นนะครับ
จากจากใต้ท้องเรือนะครับจากนั้นก็ไฟไหม้อย่างรวดเร็ว
สาเหตุยังไม่แน่ชัดนะครับไม่รู้ว่าไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่า
เพราะว่าบนเรือมันก็ยังไม่มีระบบไฟนะ